การเดินทางที่สืบสารตำนานศิลปะการแสดงชั้นครู
กับโนราศาสตร์และศิลป์แห่งวัฒนธรรมภาคใต้
จากบรมครูสู่ลูกศิษย์
ฝึกฝน ถ่ายทอด

อีกหนึ่งของศิลปะความเป็นไทย
กับจิตวิญญาณที่ไม่มีวันตายของชาวใต้
คงจะสืบทอดศิลปะการแสดงโนรานะครับ
ไปจนกว่ากำลังวังชาจะหาไม่แล้วก็เพื่อต่อลมหายใจ
แล้วก็สืบสายใยเพลงศาสตร์โนราไว้สำหรับเยาวชนรุ่นหลัง
ตามติดทุกแง่มุมในรายการ
สามสิบสอง โอ้ โอ้โหไหมคะ
คุณไปไล่รำกับเขาได้ด้วยเหรอเนี่ย
ไปถึงที่ทั้งทีก็จะต้องไปฝึกร่ายรำกับอาจารย์ธรรมนิดหน่อย
วันเสาร์นี้คุณผู้ชมค่ะ
ทำความรู้จักกับศาสตร์และสิ่งที่เรียกว่าโนรา
เป็นลมหายใจของพี่น้องชาวใต้แบบเต็มขั้นเลยนะคะ
ใบตองแล้วก็ทีมงานค่ะเดินทางไปถึงจังหวัดสงขลาเลยนะคะคุณผู้ชม
เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับศิลปะโนรา
ที่บอกแล้วว่าเปรียบเสมือนลมหายใจของพี่น้องชาวใต้
และคุณผู้ชมทราบไหมว่าตอนนี้เนี่ยนะโนราเนี่ยเขาถูกเสนอต่อยูเนสโก
ให้เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ
ซึ่งคาดว่าจะเข้าสู่การพิจารณาขึ้นบัญชีในรอบปี สองพันห้า
ถือว่าเป็นโอกาสดีมากที่รายการโอ้โหไทยแลนด์
แล้วก็ใบตองเนี่ยพาไปเรียนรู้ศิลปะโนราที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์
เพื่อเป็นมรดกสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป
ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งอย่าลืมติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับดิฉันด้วยนะคะ
ในรายการโอ้โหไทยแลนด์วันเสาร์นี้นะคะแปดมิถุนายนนี้บ่ายโมงตรงนะคะ
มีโอกาสได้ไปแบบว่าฝึกรำโนรา
มันรู้สึกแบบภาคภูมิใจ ตื่นเต้นทราบซึ้งใจแล้วก็คือดิฉันก็เป็นคนแบบมีเชื้อสายทางใต้นะ
แต่เกิดมาก็เรียนรำมาแต่ไม่เคยรำโนรา
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตอยากให้คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้เช่นกันนะคะ ดูแล้วก็จะยังไง
คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอกน้องใบตองรำสวยนี่เห็นแค่แบบแป๊บเท่านั้นเอง
นี่ไงลำสวยดูปุ๊บเนี่ยนะร้องเพลงเลยบอกว่าโอ้ยพี่ไม่ลืมพี่ไม่ลืมโนรา
ถึงเจอสาวโนบราพี่ก็ไม่ลืม
อันนั้นโนราโนบรา
บิวกัลยานี โนราคนละแบบกัน
เอาเดี๋ยวรอติดตามกันนะจ๊ะ